พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปส

ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ

ไม่ถูกใจพิธีกรคนกลางมาก

รายการเรา เปลี่ยนวัน หรืออะไร อารมณ์ เสียหงุดหงิดฝนตกฟ้าร้อง

เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสะบัดร้อนสะบัดหนาว

วันนี้ชะนีไม่มีที่ยืน ดวง

แต่วันนี้ขอบอกเลยว่าที่ยืนสำหรับ
ชะนีเดือดอย่างเราไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ชะนีมีสามีแล้วไม่มีสิทธิ์พูดฮะ
แต่คนอะไรก็ไม่รู้มีทั้งตำแหน่ง
มีทั้งความงามมีทุกอย่างเรียบพร้อม
ทำไมเจ๊ไม่เคยผ่านเส้นนั้นมาบ้าง

เสียวสันหลังว่าทุกวันนี้ฉันจะจับไม้ผิดจับไม้ถูกฮะ
นี่ไงถึงบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ชะนีไม่มีที่ยืนจริงเลย
คนนี้สวยที่สุดตอนนี้ค่ะ น้องโมจิรัชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ

สวยงามมากเลยอะดูซิผิวพรรณนู้ทำไมฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน

ซึ่งขอบอกว่าเดี๋ยวนี้สาวประเภทสองหรือกระเทยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนเขาเรียกกันเนี่ยหนึ่ง
จะต้องการศึกษาดีสองจะต้องมีสัมมาอาชีพที่ดี
นี่ใส่มงมากี่กี่กี่เดือนแล้วลูกเพิ่งมาสดๆเลย

ใช่ดูสิชินหรือยังคะชินหรือยัง

ดาราใช่ไหมฮะ

รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นไอดอลของหนูคนหนึ่งค่ะ

เอวเท่าไหร่ หนูต้องออกกำลังกายไหมคะ เอลยี่สิบสามครึ่ง

ครึ่ง คือตอนเกิดอาจจะได้

ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ทีค่ะ
ส่วนมากก็จะว่ายน้ำกับตีเทนนิสค่ะ
เราเป็นร้อยยังไม่รู้สึกเลย ฉันอยู่บนเทรดมิลสอง
ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเลย
แล้วกระเดือกมันหายไปได้ยังไงหนู

หน้าหนูนี่ทำทั้งหน้าเลยป่ะ ไม่ค่ะ
คือหน้าสด ทำแค่จมูกอย่างเดียวค่ะ

รูปหน้าเป็นแบบนี้ปกติตั้งแต่แรกแล้วค่ะ

จริงแล้วเริ่มมาแต่งหยงแต่งหญิง
เริ่มมีประสบการณ์เกี่ยวกับว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราอยากจะแต่งเป็นผู้หญิงเนี่ย

แต่งหญิงจริงจังที่ครอบครัวรับได้ก็คือตอนปีสองค่ะ
คือมหาลัยแล้วตอนนั้นหนู เรียนอยู่ ที่มสวประสานมิตรใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ปีหนึ่งองคลักษ์เรียนศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ

นี่ไงกำลังจะบอกว่าที่เห็นได้มงกุฎนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่ได้มาเพราะแค่ความสวย
แต่เธอได้มาด้วยอะไรอีกบ้าง
เดี๋ยวเราจะท็อกทะลุทะลวงผ่านดวงของเธอ

คุณผู้ชมจะเพลิดเพลินกับดวงของคนคนนี้
ช่วงหน้ากับทอล์กทะลุดาวสักครู่ค่ะ
พ่อแม่น่ะเริ่มรู้ตั้งแต่ประถมแล้วว่า ลูกเนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย เขาเริ่มจัดระเบียบยังไง ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาให้เราไปเรียนโรงเรียนชายล้วน เขายิ่งเข้า
เราก็จะยิ่งเข้าทาง บุคคลสำคัญและอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ที่หนูเข้าโรงเรียนนี้ไปหนูไม่เคยไม่มีแฟนเลยค่ะ เป็นบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้นเขาแน่นอนจะมีจริตจะก้านจะอะไรนะเออเขาไม่แสดงออกแน่นอนเขา